อะจากเรื่องนโมแหวนความเชื่ออะไรก็ว่ากันไปมาคราวนี้หลายคนบอกว่า
ได้ใจชื้นกันบ้าง ราหูมันย้ายออกจาก ราศีนี้ไป ราศีอื่น ค่ะ โอ้ดาวย้าย
ใครที่แบบว่าผ่านพ้นช่วงมริตยูเคราะห์ร้ายได้เนี่ยผ่านมาแล้ว
อกโล่งใจนี่แปดมีนาคมที่ผ่านมาใช่ไหม
ดาวมรุตยูย้ายจากราศีหนึ่งไปอีกราศีหนึ่งคราวนี้นะคะ
ใครที่อมทุกข์อมโศกมา เจ็ดแปด ปีเนี่ย
คราวนี้หายใจหายคอคล่องแน่นอน อันนี้ตามความเชื่อรอดแล้ว
แล้วเมื่อวันก่อนเนี่ยพี่บุ๊กโกะถือเลิกดี ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
ทำพิธีไหว้ดาวมริตยูย้ายใช่ไหมแล้วก็เดินทางไปที่วัดโพทองค่ะ
ไปกราบหลวงพ่อวราแล้วก็ขอพรทำพิธีกับหลวงพ่อด้วย
หลวงพ่อบอกมากับพี่บุโกะนะหลังจากนี้ใจร้อนไม่เอานะโยมนะ
แล้วก็สวดเป่าคาถาเป่ากระหม่อมให้พี่บุโกะไปด้วยเดี๋ยวไปชมภาพกันหน่อยค่ะ
พรหมเอราวัณพระพรหมธาดาพระพรหมเทวดาพระคเนศวรองค์นาคราชองค์พญาเปิดหน้าหน้าทองเปิดสาริกาลิ้นทองอธิษฐาน
แล้วบ้านใหม่ตกแต่งเสร็จยัง ได้ขอให้เสร็จไวๆนะสาธุ เกือบแล้วครับ
จะทำซีรีส์ซีรีส์ไปต่างประเทศด้วยครับ
อ่านะคะ

ซึ่งในไอจีของพี่บุโกะนี่นะโพสต์คาถาบูชาพระเกตเอาไว้หนึ่งบท
เขาบอกว่าใครที่อยากจะมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นเนี่ยให้ไปสวดตาม
แล้วก็มีคาถาบูชาพระเกตอีกเก้าจบด้วยนะ
ไปอ่านไปสวดกันได้ทุกราศีเลย
บุโกะเชื่อว่าในช่วงการไหว้ดาวมริตยูย้ายเป็นวันดีของตัวเอง
แล้วการได้มากราบหลวงพ่อวราในโอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นวาสนาของตัวเองมากๆด้วยค่ะ
ร่วมสาธุไปกับดีเจบุโกะด้วยนะคะ
แล้วก็บทสวดใครอยากสวดตามนำมาบูชาใดได้หมดเลย
หนึ่งในนั้นที่โดนย้ายออกคือพี่แจ๊คใช่ไหม
ดาวมรุตยูย้ายออกอันนี้ราศีอะไรคุณราศีกร
ศีกรกฎนะคะเป็นดาวเสาย้ายออกนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้นะคะตามความเชื่อก็จะมีดวงดาวย้ายกันเยอะ

ดังนั้นก็คือสรุปเลยนะสวดมนต์ไหว้พระถ้ามีโอกาสเนี่ย
ก็อย่างคุณบุโกะเลยนะคะไปหาหลวงพ่อที่เราเคารพสัทธา
ทุกราศีนะเห็นบอกว่าจริงราศีตุลปีนี้
หลังจากที่ย้ายออกไปเนี่ยก็จะดีขึ้นในรอบเจ็ดปีเลย ค่ะ
ฟันทงอ๋อไม่ใช่คนละคน คนละเรื่องด้วย